អាសេហើយ សេហើយ សេសូ ក្រមុំ បង អើយ សេ ហើយ សេសូ អា សេហើយសผัก ตบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดีนะเนี่ย เก็บ กวาดออกไปได้ส่วน หนึ่งและยังเหลืออีกเยอะ แยะเลย ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศยามเช้านะคะตอนนี้หลายพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอาจจะมีสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ
แต่ว่าบางพื้นที่ก็อาจจะประสบปัญหาเรื่องของผักตบชาวาอยู่เต็มพื้นที่เลยเหมือนกัน
ก็จะมีผลต่อการสัญจรรวมไปถึงเรื่องของการระบายน้ำแล้วก็การถ่ายเทมวลน้ำออกจากพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ฝนไม่เยอะแล้วค่ะเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย
ทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศนะคะจากแผนที่นั่นก็คือบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางภาคอีสานไปจนถึงภาคเหนือนั้นไม่มีพื้นที่ของเมฆที่จะมาปกคลุม
ทำให้ฝนเบาบางลงค่ะแต่ว่าภาคใต้ก็ยังคงมีฝนอยู่บ้างประปรายเล็กน้อยนะคะเพราะมีปัจจัยหลักๆก็คือร่องมรสุมก็คือร่องฝนที่ถูกกดนะคะลงมาต่ำบริเวณภาคใต้แล้วก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังที่แรงอยู่พอสมควรนะคะก็เลยทำให้ภาคใต้มีฝนเพียงเล็กน้อย
ภาพรวมแล้ววันนี้ตกเบาๆตกบางๆค่ะอย่างกรุงเทพมหานครก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ไล่ขึ้นไปเหมือนภาคเหนือค่ะร้อยละสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันวันนี้เตือนเลยว่าหลายพื้นที่แดดแรงเลยนะคะต้องเฝ้าระวังเรื่องของแดดจะอาจจะทำให้เกิดวิงเวียนศีรษะได้ด้วยเหมือนกันส่วนภาคกลางพื้นที่ลุ่มมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่เช่นเดียวกับภาคตะวันออกพ่อแม่พี่น้องที่อยู่

ถ้ามีฝนตกลงมาก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนกันได้บ้างอยู่เอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มาเตือนสภาพอากาศกันแบบนี้พรุ่งนี้รอติดตามกันค่ะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรที่แน่ๆนะคะทางตอนบนของประเทศยังคงมีอุณหภูมิลดลงอยู่ดิฉันไปดูการเก็บผักตบชวาต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มามา